คุณผู้ชมคะเมื่อวานนี้ที่เราเล่าไปอะค่ะว่าช่วงเช้าเนี่ยมีรถจักรยานยนต์คันหนึ่ง
เขาเสียหลักอยู่บนสะพานตักศิลป์แล้วรถก็อุ้ยสายเลยครับ
แล้วคนขี่รถจักรยานยนต์เป็นผู้ชายอายุสิบเก้านะคะ
เขาก็กระเด็นตกลงไปตรงร่องตรงกลางสะพาน ครับ
แล้วตกลงไปในแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยค่ะ คือจังหวะที่เกิดเหตุเนี่ยโอ้โห
สะบัดไปชนแล้วตกลงไปโชคดีมาก
ที่มันเช้ากลางวันครับเขายังมองเห็นแล้วก็เขาใส่
หมวกนิรภัยหมวกลอยไงลอยอยู่แล้วคนที่ขับเรือเรือ
หางยาวแล้วก็เรือของโรงแรมตรงข้างล่างที่อยู่ในแม่น้ำเจ้าพระยา
เขามองเห็นแล้วเขาก็ช่วยทัน
ดึงขึ้นมาได้ทันนำส่งโรงพยาบาลอาการปลอดภัยแล้วนะคะ
แต่ว่าล่าสุดวันนี้ค่ะมีคลิปภาพที่เป็นมุมของเจ้าหน้าที่ที่เขาไปช่วยเหลือ
แล้วก็ทางเรือที่เขาไปช่วยนะคะเดี๋ยวไปดูคลิปนี้กันค่ะ
เอามือจับเชือกไว้ก่อน จับไว้นะเดี๋ยวจะลากเข้าเข้าฝั่ง เอามือมา จับห่วงยางไว้ไม่ต้องตกใจปล่อยไม้ปล่อยไม้ ปล่อยไม้จับห่วงยางไว้ก่อน
เดินหน้าไปเลย ไม่ต้องตกใจน้องไม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เดินหน้าไปเลยไอ้เข้าตะลิงไปเลย
เนี่ยค่ะ มีคนช่วยเหลือเอาไว้ได้ทันอันนี้เป็นพนักงานบนเรือของโรงแรม
ครับ ก็โยนห่วงยางชูชีพโยนเชือก
ให้คนที่ขี่รถจักรยานยนต์ที่ตกลงไปในแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยนะคะเกาะ
เชือกก็คล้องมือเอาไว้แล้วก็เนี่ยลากมาแล้วก็นำขึ้นมานะคะ
แต่นี่เป็นวิธีการช่วยที่ผมว่าถูกต้องนะ
เพราะว่าบางคนเนี่ยอย่างน้องวัยรุ่นที่เราเห็นข่าวใช่ไหม
ตกน้ำกระโดดลงไปช่วยอย่างเงี้ใช่บางทีกระโดดลงไปช่วย
แล้วคนที่เขาจมน้ำอยู่อะค่ะเขาก็จะดิ้นแล้วบางทีเขากดกดคนที่ไปช่วย
ก็จะทำให้การช่วยเหลือลำบากมากยิ่งขึ้นไปอีกนี่คือวิธีการช่วยเหลือคือต้องโยนอะไรให้เขาเกาะ
ให้เขาเกาะให้ได้แล้วก็ดึงเขาขึ้นช่วยเขาขึ้นมานะคะ
สภาพที่เห็นก็คือเขาหมดแรงมากนะคะคงตกใจด้วยแบบกระเด็นลงมาจากสะพานอะ
ใช่ อ่า ตกใจด้วยบาดเจ็บด้วย แล้วก็หมดแรงด้วยเนี่ยค่ะ
เขาก็ค่อยค่อยช่วยกันเนี่ยนะคะเจ้าของคลิปบอกว่า
อีกหนึ่งคลิปนาทีชีวิตนาทีช่วยเหลือหนุ่มสิบเก้า
ขี่รถจักรยานยนต์เสียหลักชนขอบสะพานร่วงตกแม่น้ำเจ้าพระยา
สะพานสาธรณ์หรือสะพานตักศิลป์เรือโรงแรมเรือหางยาวช่วยได้ทัน
ส่งตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลนี่เป็นคลิปที่โพสต์เอาไว้นะคะ
ผู้บาดเจ็บชื่อว่านายสิทธิพรสุขน้อยค่ะอายุสิบเก้าปี
ตอนนี้อาการปลอดภัยแล้วพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลเลิศสินนะคะ
เมื่อวานทีมข่าวของเราก็ได้คุยกับคนที่เขาขับเรือหางยาว
บอกเลยว่าหนึ่งคือโชคดีไปตอนกลางวัน
ถ้าตอนกลางคืนเนี่ยมืดมากมองอะไรไม่เห็นจริงแล้วน้ำเชี่ยวมากด้วย
โชคดีที่ใส่หมวกกันน็อกมันลอยลอยคออยู่ด้วยหมวกด้วยนะ